วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของเพื่อนบ้านนะฮะ ค่ะ
เป็นเพื่อนบ้านอยู่โอ้โหฝั่งตรงข้ามกันเลยฮะ
สุดท้ายแล้วนะครับมีเรื่องมีราวกันถึงขั้นเข้าไปทำร้ายกันนะ
บ้านหลังนึงเนี่ยตามเข้าไปทำร้ายเขาในบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ
ตายหนึ่งนะครับตายหนึ่งเจ็บไปสอง
มีภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังเกิดเหตุจับภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่นะฮะ จะเห็นว่าหลังเนี้ย เขามีอีกฝั่งนึงเนี่ยมา

พยายามจะปีนรั้วข้ามไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ต้องปีนนะฮะ
เพราะว่าประตูบ้านนี่แบบถูกดันพังเข้ามาเลยฮะ
เสื้อแดงเนี่ยเป็นเพื่อน
ของเจ้าของบ้านฝั่งตรงข้ามกับบ้านหลังเกิดเหตุ นะฮะ
ฝั่งนู้นเนี่ยมากันสามฝั่งนี้เขาก็มีอยู่สาม นะครับ ค่ะ
สุดท้ายฝั่งเจ้าของบ้านเนี่ยนะฮะหลังเกิดเหตุเนี่ยสู้ไม่ไหวนะครับ
ถูกทำร้ายไปนะครับก็เสียชีวิตไปหนึ่งศพ

เห็นว่าภาพเหตุการณ์เนี่ยชุลมุนวุ่นวายมากนะครับ
นี่เป็นจุดตอนเริ่มต้นเลยนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดเนี่ยประมาณสองนาทีครึ่งนะครับ
จะเห็นว่าเขาก็มายืนตะโกนด่าทอกันอยู่ข้ามรั้วแบบนี้ก่อนนะ
ประตูบ้านนิดเดียวฮะตรงนี้นะครับ
แล้วสุดท้ายก็เป็นภาพความชุลมุนวุ่นวายนะครับ
อย่างที่ท่านเห็นนะฮะเดี๋ยวเล่าไปด้วยนะครับ

ตอนแรกเนี่ยคือทั้งสองฝ่ายทำท่าเหมือนกับว่าน่าจะคุยตกลงกันได้มั้ง
ไปไปมาฮะที่เกาะรั้วแล้วก็คุยกันอยู่เนี่ย
อยู่เสื้อแดงเนี่ย เปิดฉากใส่เขาก่อนเลย
แล้วก็ชุลมุนวุ่นวายผลักดันเปิดประตูเข้ามานะครับ
แล้วก็ทีนี้ก็ทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระทืบอะไรเต็มไปหมดนะครับ
คนที่หนักที่สุดก็คือผู้ชายที่ล้มกลิ้งอยู่ตรงแถวรถจักรยานยนต์เนี่ยนะฮะ
คือเขาสลบไปเลยนะครับสลบเหมือดไปเลยนะครับ
สักพักหนึ่งฝั่งของผู้ที่บุกเข้ามาเนี่ยก็พากันเดินหนีไปนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
ช่วงนี้ฮะพอดันประตูเข้ามาได้ทีนี้ก็ ชุลมุนวุ่นวายแล้ว
แต่เอาเป็นว่าฝั่งที่บุกเข้ามาเนี่ยเขา สู้ไหว
ฝั่งที่ถูกบุกเข้ามาก็สู้ไม่ได้ก็เลยถูกทำร้ายกันไปนะครับ
กลุ่มที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับมีสามคนนะครับ
คนที่เจ็บเนี่ยมีนายสมพลทุมศิอายุสี่สิบเก้าปีคนนี้เป็นเจ้าของบ้านนะครับ
ทุมสิงนะฮะสมพลทุมสิงอายุสี่สิบเก้าปีเป็นเจ้าของบ้านบาดเจ็บ
คิ้วขวาแตกนะฮะแล้วก็ฟกช้ำตามลำตัวนะครับ
อีกคนนึงนะครับทุกผู้ชมครับ นายสมใจทุมสิงอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นน้องชายของนายสมพลเจ้าของบ้าน
นี่ก็บาดเจ็บนะฟกช้ำตามลำตัวจุกแน่นที่หน้าอก
แต่ว่าอีกคนเนี่ยหนักนะฮะ คนนี้คือนายชัยนรงค์นาคเพชรอายุสี่สิบเก้าปีเป็นญาติของนายสมพล
คนนี้ล้มศีรษะกระแทกพื้นนะครับแล้วก็ถูกกระทืบอยู่ด้วยนะฮะ
หมดสติไปแล้วก็ไปเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
นายชัยนรงค์เนี่ย สมองกระทบกระเทือนอย่างหนักนะครับ
ตอนโดนทำร้ายเนี่ยทีแรกก็ยังมีลมหายใจอยู่นะครับ
สุดท้ายพอไปถึงโรงพยาบาลก็เสียชีวิตนะครับ
ส่วนกลุ่มคนก่อเหตุเป็นเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะฮะ
นายทงชัยธีราพืชอายุสี่สิบห้าปีกับเพื่อนอีกสองคน
เพื่อนสองคนของนายทงชัยก็คือเสื้อแดงกับเสื้อดำ
ในคลิปจากภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ทงชัยเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจอยู่สำนักงานเขตแห่งหนึ่งนะครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะ
แต่ว่าบ้านของ ผู้ที่เขาบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
อยู่ที่พระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งคืนที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุสพสาขลารุดมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ตำบลบ้านคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
นี่ครับจุดเกิดเหตุนะครับที่มีเรื่องราวทะเลาะวิวาดกันนะครับ
ร่องรอยยังเต็มไปหมดนะฮะข้าวของกระจัดกระจาย
ที่พื้นก็มีคราบเลือดของคนเจ็บคนตายนะครับ
ที่โต๊ะม้าหินหน้าบ้านก็ยังมีขวดสุรามีกับแกล้มที่เขานั่งดื่มกินกันอยู่เนี่ย
ที่ แตกกระจายเกลื่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ค่ะ
นายสมพลหนึ่งในผู้บาดเจ็บนายสมพลเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้ประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยนายสมพลเขาก็ชวนเพื่อนกับน้องชาย มานั่งกินเหล้าหน้าบ้าน
นี่ฮะนี่คือคนเจ็บนะฮะที่อยู่ในคลิปที่ถูกทำร้ายด้วย
ส่วนฝั่งของคนที่มาทำร้ายก็คือฝั่งนายธงชัย ฝั่งคู่กรณีบ้านเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ
ฝั่งตรงข้ามเขาก็ตั้งวงดื่มเหล้าเหมือนกัน ตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะ
หลังจากนั้นครับ ต่างฝ่ายต่างก็เมา ตกดึกก็ยิ่งเมานะครับ
แล้วก็ต่างส่งเสียงดังมีการพูดจาท้าทายกันด้วย
จนเที่ยงคืน กลุ่มของคู่กรณีคือฝั่งนายธงชัยบ้านตรงข้าม
เดินมาที่หน้าบ้านของเขาอันนี้นายสมพลเขาบอกนะฮะ
อย่างที่ท่านเห็นในภาพนะฮะ นายธงชัยเนี่ยไม่ใส่เสื้อ
แต่เพื่อนเนี่ยสองคนเสื้อแดงกับเสื้อดำเดินมาถึงเนี่ย
นายสมพลบอกว่ามาหาว่าพวกเขาเนี่ยส่งเสียงดังแล้วมีปากเสียงกัน
ทีแรกก็ทำท่าเหมือนกับว่าจะเคลียร์กันได้แต่อยู่เพื่อนของนายทงชัยที่ใส่เสื้อแดง
ระหว่างที่คุยกันไปคุยกันมาเปิดฉากชกใส่พวกเขาก่อน
แล้วก็ชุลมุนวุ่นวายฮะดันประตูเข้ามาแล้วก็ตะลุมบอลกันเลยทีนี้
ถ้าสองบ้านนี้ต่างคนต่างกินเหล้าว่าง่าย อืม อ่าแล้วปัญหามันเกิดยังไง
นี่แหละปัญหาผมก็ยังเล็งปัญหาอยู่แล้วว่าทำไมเราก็กินของเราเขาก็กินของเขา
แล้วทำไมมันมีเรื่องกันได้ ผมก็ยิงประเด็นปัญหาอยู่ว่า
แต่ว่าถ้าไอ้ผมนะถ้ากินถ้าจะเมาจะวินอะไรคือนอนบ้าน
เป็นอย่างนี้ ตอนนี้เพื่อนเสียชีวิตแล้ว
โทรมาล่าสุดเสียชีวิตเลย โรงพยาบาลบางประกอบสาม
ปั๊มหัวใจไม่ขึ้น ตอนนี้เรามีความรู้สึกยังไง
แค่วินาทีสิบวินาทีทำไมมันเป็นอย่างนี้
ในคลิปกล้องวงจรปิดของบ้านของนายสมพลนายสมผลเนี่ยนะครับ
ผู้ชมครับ นายชัยนรงค์เนี่ยฮะที่เราชี้ลูกศรไว้เนี่ย
นี่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับมีจังหวะที่เนี่ยฮะ
จังหวะนี้เขาถูกดันลงไปกับพื้นแล้วก็ถูกเตะ
ถูกกระทืบถูกต่อยเข้าไปเนี่ยศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนอย่างแรงนะฮะ
ตรงจุดนี้นอนแน่นิ่งไปเลยนะครับวันนี้คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะฮะลักษณะเยื้องนิดเดียวนะครับ
ตรงนี้นะฮะทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นเพื่อนบ้านแหละหมู่บ้านเดียวกันนะครับ
แต่บ้านของนายทงชัยคู่กรณีที่บุกเข้ามาที่บ้านของนายสมผลเมื่อคืนนี้นะครับ
ที่บ้านนี่ยังเปิดไฟกับเปิดแอร์ทิ้งเอาไว้อยู่เลยนะครับข้าวของนี่ยังวางกระจัดกระจายอยู่เลยนะครับ
นี่ฮะนายทงชัยเนี่ยตามรายงานคือหลังจากเกิดเหตุเมื่อคืนนี้แล้วก่อเหตุเสร็จแล้ว
กับพักพวกเนี่ยก็พากันหลบหนีไปส่วนตัวนายทงชัยขับรถกระบะ
พาลูกกับเมียหนีออกจากบ้านไปเลยนะฮะตำรวจสภสาขลาเจ้าของพื้นที่
กำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับตอนนี้ที่ยึดได้จากบ้าน
ก็เป็นจักรยานยนต์ของนายทงชัยนะฮะ นี่นะฮะ ทีนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ได้พูดคุยกับนางสาวนพัฒน์บำรุงภรรยาของนายสมพลนะคะ
ก็เป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนะคะเขาเล่าว่าที่ผ่านมา
มีปัญหากระทบกระทั่งกับนายทงชัยบ่อยค่ะคือบ้านก็ใกล้กัน
ลูกก็เคยมาเล่นด้วยกันแต่ทะเลาะกันบ่อย
คืนนั้นก่อนที่จะตีกันเนี่ยนะคะนายทงชัยไปมีปัญหากับนายนัท
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านข้างแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกัน
กับที่กลุ่มของสามีและเพื่อนตั้งวงกินเหล้ากันที่หน้าบ้านพอดี
ปกติสามีกับในนัทสนิทกันค่ะแต่ก็อาจจะทำให้นายทงชัยไม่พอใจ
เหมือนกับหาว่าสามีไปเข้าข้างในนัท ครับ สุดท้ายก็เลยมาหาเรื่องรุมทำร้าย

มาเลยลุมเลยเหมือนจะจบแต่แบบนิดเดียวเหมือนมันจะจบแล้ว
แต่คนคนล่าสุดที่เขามาน่ะเขามาประจุก่อน
พอเราบอกมองอะไรมีอะไรมีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
กระโดดจัดการเข้ามาในบ้านกันเลยลุมเลยค่ะทืบกระโดดทืบจน
นอนนิ่งไปเลยค่ะชกแล้วก็ทืบลุมกระทืบอะลุมอะ
รุมคนหนึ่งก็สามคนอะต่อคนสาม เราก็สามตอนเรานั่งเราเลิกแล้ว
เข้าบ้านแล้วพร้อมที่จะนอนแล้วแต่คราวนี้เขามีเรื่องกับน้องข้างนี้
เลยเดินออกมาดูเดินออกมาดูว่าเป็นอะไรมีอะไรกันอย่างเงี้
แล้วมันก็อย่างที่บอกมันก็มีเชื้ออยู่แล้ว เขาก็เลยใช่เขาก็เลยนี่ไป
งั้นก็จัดจัดเลยจัดทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยสไตล์เนี้ยค่ะ แต่ว่านางสาวนพัฒน์
ก็ให้ ข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะ บอกว่าเอ๊ะหรือจะเป็นปัญหาเรื่องนี้มันจะจบ นิดเดียว
ปัญหาเรื่องแมวค่ะครับคือสามีอะเลี้ยงแมวเอาไว้นะคะอืม
วตัวนี้ ชอบคาบอาหารไปทิ้งไว้ที่หน้าบ้านของนายทงชัย
อาจจะทำให้นายทงชัยไม่พอใจเพราะที่ผ่านมาก็เคยทะเลาะเรื่องแมวกันเป็นประจำค่ะ
แต่ว่าสามีไม่อยากไปต่อล้อต่อเถียงด้วยไม่อยากมีปัญหาค่ะ
บอกว่าที่ผ่านมาครอบครัวก็พยายามอดทนนะคะหลายครั้งเคยคิดว่าอยากจบปัญหาเรื่องที่มันโอ้โห
หองระแหงกันมา มันไม่มีความสุขเลยบ้านใกล้กัน ก็ทะเลาะกันบ่อย
อยากจะจบจบไม่อยากทะเลาะกันอีกแล้วแต่กลายเป็นว่ามันบานปลาย
มาถึงเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยมีคนตายจนได้นะคะครับนี่คือบ้านคนเจ็บนะคะ
ตามที่เห็นในคลิปอืมก็เธอบอกว่าเสียใจนะคะ
ญาติต้องมาเสียชีวิตด้วยเรื่องแบบนี้ตอนนี้เธอกับสามีก็หวาดระแวง
กลัวว่านายทงชัยจะกลับมาทำร้ายอีกหรือเปล่าถ้ายังจับไม่ได้
หลังจบเรื่องนี้นางสาวนพัฒน์บอกว่า ถึงขั้นที่ว่าคงต้องย้ายบ้านเลยแหละ
คงต้องย้ายบ้านหนีคือตัดปัญหาไปเลยย้ายบ้านเลยดีกว่า
สำหรับอาการบาดเจ็บของสามีเนี่ยนะคะเธอบอกว่าก็หัวแตกนะคะ
ตามตัวก็มีแผลฟกช้ำอะค่ะคุณหมอให้ตรวจร่างกายเพิ่มเติม
เพราะว่ายังไม่รู้ว่าอวัยวะภายในจะกระทบกระเทือนอะไรด้วยหรือเปล่านะคะ
ก็ต้องตรวจอย่างละเอียดเพิ่มอะค่ะ อืม นี่เพื่อนบ้านกันเลยนะ อืม
นี่ปัญหาคลาสสิกปัญหาหนึ่งของสังคมไทยเลยนะค่ะนี่นะฮะ
สุดท้ายถึงขั้นทำร้ายกันจนเจ็บแล้วก็ตายนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้เราได้คุยกับเพื่อนบ้านของทั้งสองหลังนะครับที่เขามีเรื่องกันเมื่อคืนนะฮะ
ได้คุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กันนะครับบอกว่าคือทางบ้านเขาเนี่ย
คือคุณนัทธิมาเนี่ยก็ไม่เคยคุยอะไรกับทางฝั่งของบ้านของนายทงชัยนะ
ตัวนายทงชัยนี่เขาเป็นคนก่อเหตุอะแต่กับภรรยานายทงชัยเนี่ย
รู้จักกันก็คุยกันอยู่เป็นประจำที่ผ่านมาที่เห็นก็คือครอบครัวนายทงชัยเอง
ปกติเขาก็มีปากเสียงทะเลาะกันอยู่บ้างแต่ก็ไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่ง
เพราะไม่อยากยุ่งเกี่ยวไม่อยากมีเรื่องอะไรด้วยกับนายทงชัย เมื่อคืนตอนที่เกิดเหตุ
คุณนัทธิมาเนี่ยบอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะกันเหมือนกัน อืม
อยู่นิดเดียวใกล้ใกล้กันแถวเนี้ยแต่ไม่กล้าออกมาดู
ก็แอบดูอยู่ห่างก็เห็นเขาทะเลาะกันนี่แหละ
มารู้อีกทีก็คือโอ้โห ถึงขั้นตายเลยอะ
ตีกันแล้ว ได้ยินตีกันแล้วแล้วก็ได้เห็นตอนที่เขาถอยรถออกกันแล้ว
ไม่กล้าลงมา ตอนแรกพี่ตอนแรกเขาก็กินของเขากันปกติก็เสียงดังปกติ
เราก็คิดว่าไม่มีอะไรพอเราได้ยินเสียงว่าเฮ้ยอะไรอย่างเงี้เหมือนคนตีกันอย่างเงี้ย
เราก็เลยสะดุ้งเลยนั่นแหละโผล่ไปก็เห็นเขาตีกันแล้วเขาถอยรถแล้ว

ก็ไม่ค่อยมีใครยุ่งด้วยแล้วต่างคนต่างอยู่กันอยู่แล้วไง ได้แต่มองอย่างเดียว
ตอนนี้ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับคนที่ก่อเหตุทั้งสามคนแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็คือนายทงชัยนะครับอีกคนนึงเป็นเพื่อนของนายทงชัยเสื้อสีแดงนะฮะที่บุกเข้ามานะครับคนแรกเลย
แล้วก็อีกคนนึงเป็นน้องชายในทงชัยทั้งสามคนนะครับถูกแจ้งข้อหาก็คือ ร่วมกันก่อเหตุทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะแล้วก็บาดเจ็บด้วยนะครับ
แล้วก็ร่วมกันบุกรุกเคหสถานผู้อื่นในยามวิการนะครับถ้าคนเจ็บมีอาการสาหัสเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาเพิ่มนะ
โอ้โหแต่ก่อเหตุขนาดนี้ นะอุกอาจมาก อืม

ลูกเมียเนี่ยเดือดร้อนไปด้วยต้องพาหนีไปด้วย
บอกอีกสามวันจะมามอบตัวแต่ตำรวจบอกไม่รอนะฮะ
จะสามวันกี่วันก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวไม่มาทำยังไง
เอาเป็นว่าตำรวจจะเร่งสืบสวนเพื่อติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีนะครับ